ช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าประเด็นที่ฮอตที่สุดน่าจะเป็นเรื่องของสินสอดของหลายๆบ้าน
ซุปตาคนบันเทิงบ้านเรานั่นเองนะคะอีกหนึ่งบ้านที่กำลังเป็นกระแสถูกวิพากษ์วิจารณ์อยู่
นั่นก็คือคุณแม่หน่อยคุณแม่ของสาวแพนเค้กเขมมะนิดนั่นเอง
วันก่อนคุณแม่เขาไปออกรายการรายการหนึ่งแล้วก็ให้สัมภาษณ์ถึงการเลี้ยงดู
บอกว่าเลี้ยงดูแพนเค้กมาเป็นเหมือนนางฟ้าของครอบครัวเลย
หลายคนก็ไปตีความเอาว่าแบบนี้จะมีการเรียกสินสอดสารวัตรหมีเป็นร้อยล้านเลยหรือเปล่า
นั่นเองนะคะอย่างที่บอกไปค่ะว่านางเอกสาวแพนเค้กเขมมะนิด
ถูกดึงเข้าไปเอี่ยวในประเด็นเรื่องค่าสินสอดด้วยนะคะ

ว่าตั้งแต่เล็กจนโตจนถึงทุกวันนี้แม่หน่อยเลี้ยงแพนเค้กมาเหมือนนางฟ้า
สินสอดของสารวัตรหมีก็คงต้องมาว่ากันอีกทีนั่นเอง
ก็เลยเกิดเสียงวิพักษ์วิจารณ์เยอะเลยทีเดียว
ล่าสุดแม่หน่อยออกมาเคลียร์ผ่านสื่อให้ชัดเจนอีกครั้งดีกว่า
ทั้งเรื่องของการเลี้ยงลูกให้เป็นนางฟ้ารวมไปถึงค่าสินสอดที่สูงไปถึงร้อยล้านเนี่ยจริงหรือเปล่า
ไปฟังเสียงคุณแม่กันชัดอีกครั้งค่ะ
โถลูกลองคิดดูถ้าแม่จะพูดคำว่าลองดูนะว่าเราส่งลูกเรียนมาเท่าไหร่
ลูกก็ไม่ได้เรียนอะไรที่หรูหลาลูกก็เรียนโรงเรียนธรรมดาใช่ไหม
ถ้าจะตีความชีวิตการเรียนเนี่ยโอ้ยมันยิ่งแบบน้อยนิดเหลือเกิน
ตั้งแต่เลี้ยงลูกมาตั้งแต่เด็กนะทุกคนจะบอกว่าทำไมเราเป็นคนที่ตั้งใจเลี้ยงลูกมากขนาดนี้เนาะ
แล้วลูกของเราเนี่ยเราโอ้โหดั่งดวงใจอะ
ก็ถ้าผู้หญิงก็เปรียบว่าเป็นนางฟ้าน้อยของเรา
เห็นแม่บอกว่ารอให้น้องแพนเรียนจบดรแล้วอาจจะให้แต่งงาน
ไม่ก็ต้องว่าก็ว่ากันอีกทีเพราะเรายังไม่ได้มีเขายังไม่ได้มาถามเลยว่าจะเออให้มาล่ะ

ที่เราอยู่ติดกับลูกอย่างนี้เหมือนกับเราแบบห่วงมากไม่ปล่อย
จริงเนี่ย ในวัยอย่างนี้จริงแพงเขามีชีวิตส่วนตัวของเขาเนี่ยเต็มที่
ก็ไม่แปลกนะคะถ้าเกิดว่าใครหลายคนจะมองว่าแม่หน่อยเนี่ยเลี้ยงแพนเค้กมาเหมือนนางฟ้า
ที่เริ่มเดินแบบตอนเป็นไทยซุปเปอร์โมเดลเนี่ยเพราะฉะนั้นการเดินทางการแคสต์งานต่าง
ก็จะเห็นคุณแม่ไปเฝ้าตามอยู่ที่กองถ่ายนิตยสารกองถ่ายละคร
หลายคนอาจจะตีความไปอย่างที่คุณแม่บอกไปชัดเจนแล้วนะคะว่า
เลี้ยงลูกมาแบบธรรมดานี่แหละแต่ก็มันก็ต้องมีความเป็นห่วงเป็นใยของคนเป็นพ่อเป็นแม่แหละ
หลายคนชินตาเลยนะคะว่ามีแพนเค้กที่ไหนมีแม่หน่อยที่นั่นนะคะ
คนรู้ดีว่าเขาดูแลกันและกันตลอดแล้วก็ไม่มีใครก็มีกันอยู่สองคน
ก็ไปทำงานก็ไปกันอยู่สองคนก็ดูแลกันสองคนนะคะก็ไม่แปลกหรอก
ที่เขาจะบอกว่าลูกเขาเป็นนางฟ้านั่นเองนะคะ